จะพาไปดูคุณแม่สุดสตรองค่ะพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
แต่ว่าเธอก็ภูมิใจค่ะที่ได้ทำหน้าที่นะคะ
ลูกสาวน้องอันดาค่ะก็ปีนี้จะสิบสี่ปีแล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะพี่บุ๋มก็ภูมิใจไปมากกว่าเดิมค่ะ
เพราะว่าได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคุณแม่ดีเด่นแห่งพิพิธภัณฑ์แม่นะคะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ร่วมกับคุณแม่คนดังมากมายเลยค่ะ
พี่บุ๋มบอกกับเรานะคะว่าน้องอันดาเนี่ยถือเป็นขุมพลังใจค่ะ
ให้เธอต่อสู้ทั้งเรื่องข่าวเช้านะคะแล้วก็งานเพื่อสังคมต่างมากมายค่ะ
ส่วนแพลนวันแม่ สิบสอง สิงหาคมปีนี้นะคะ รวมไปถึงใกล้วันครบรอบ สิบสี่ ปีของลูกสาวในวันที่เก้า เอ่อ สิบเก้า สิงหาคม

ก็คือติดติดกันเลยคุณผู้ชมทั้งแม่บุ๋มนะคะและน้องอันดาจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง

ปีนี้ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในเจ็ดคุณแม่ในพิพิธภัณฑ์แม่ค่ะ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับบุ๋มแล้วก็อันดามัน

คุณโบแวนด้าแม่น้องมะลินะคะแล้วก็จะมีแม่
คุณแพนเค้กนะคะแม่ของคุณคุณณเดชน์แป๊บเดียวมาอายุ สิบสี่ หรือ สิบเก้า สิงหานี้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่เอา

ถ้าได้วันเกิดเขารู้ว่าวันอื่นจะไม่ได้
นางฉลาด
วันแม่มีกิจกรรมพิเศษอะไรไหมคะ

ก็ได้แต่คือเราก็จะถามว่า

เออวัยรุ่นพอเป็นวัยรุ่นแล้วแบบพูดยากมาก
ค่ะ พี่บุ๋มก็เลยต้องเป็นคุณแม่ขี้อ้อนเขามีแฮชแท็กอยู่นะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่บุ๋มมาไทยรัฐทีวีของเราด้วย
ใช่ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะแล้วก็ happy birthday น้องอันดาล่วงหน้าเลยนะคะ